ผมเป็นคน ชลบุรี นะครับ คนชลบุรีผมรู้จักเยอะนะครับ เอาสั้นๆนะครับ
แต่ถามว่าสนิทไหมผมสนิทคนเยอะมากแต่คนที่ท่านเห็นไม่ได้อยู่ในเขตเลือกตั้งผมนะครับ
เรื่องที่หนึ่งท่านไปเช็คที่อยู่เขา เรื่องที่สอง ผมไม่สนับสนุนเขาไหม
ผมไม่ได้เป็นคนสนับสนุนเขา ผมมี เพื่อนอีกหลายคนนะฮะที่มาวันนั้น
แต่ผมก็ไม่อยากที่ผมบอกครับผมไม่อยากไปเปิดคลิปทั้งหมดนะครับ
ผมก็อยากให้ เพื่อนสมาชิกให้เข้าใจผมว่าผมก็อยากให้มันจบแค่ตรงนี้
แต่ผมก็ยอมรับว่าคนชนบุรีแต่ไม่ใช่ คนอยู่ในเขตผม รู้จักไหมรู้จักนะครับ
แล้วไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนสนับสนุนเขาให้มา ผมไม่ได้เป็นคนไปจ่ายตังค์เขา
หรืออะไรเขาไม่ได้มีการที่เขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ
อันนี้ต้องเรียนตรงนะครับวันที่เขาเกิดเรื่องเนี่ย
ผมยังเป็นห่วงเขาสินะครับว่าคนชลบุรีไปกี่คนผมยังไม่ทราบเลยนะครับ
นะครับ นี่ในส่วนหนึ่งอ่านั้นผมขอเรื่อง เรื่องที่ที่บอกกล่าวหาว่าผมยุยงปลุกปั่นนะครับ
นะครับผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับท่านประธานด้วยความเคารพ จริงๆนะครับเรื่องนี้
ผมเองนะครับด้วยความเคารพเพื่อน ผู้แทนทุกคนในสภา ผมเองก็มีเพื่อนทุกพรรค
ผมเองก็ ไม่อยากจะพูดในเรื่องสิ่งที่ ที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวหาผมนะครับ
จริงแล้ว ผมไม่อยากให้เอาเรื่องความจงรักภักดีนะครับ
ของคนไทยทั้งชาติ หรือความจงรักภักดีของพี่น้องประชาชนชาวชลบุรี
ซึ่งผมเป็นผู้แทนจังหวัดชลบุรี นะครับ ไม่ควรเอามาอภิปรายในเวทีแห่งนี้ นะครับ
ถ้าผมจะพูด ถ้าผมไม่พูดออกไป ในสิ่งที่เห็นแต่เหรียญด้านเดียวมันไม่ได้นะครับ
ผมจะอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมเองก็ มันมันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องครับท่านประธาน
ผมไปเช็คมาแล้วครับว่าวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่มีเรื่องอ่านี้ผมให้ดูคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะตอบนะครับ
นี่เป็นคลิปที่ไม่มีใครอยากเห็นผมก็ไม่อยากจะเปิดนะครับ
ท่านดูฮะ ดูครับ อยู่ในที่ตั้ง
ท่านรัฐมนตรีครับมันมันมีความจำเป็นไหมครับ
ผมจะไม่มี ผมจะไม่มีไม่มีวิดีโอถึงกระทบใครทั้งสิ้นขยายไปหลายประเด็นอีก
เพราะผมให้ตัดทิ้งหมดทุกคนนะครับ

สิทธิ์เพื่อนทุกคนผมก็อยากให้เพื่อนเคารพสิทธิ์ในเรื่องพวกนี้
ผมไม่อยากให้เพื่อนพูดเรื่องอย่างนี้ในสภานะครับ
คือเราก็เพื่อนสมาชิกด้วยกันนะครับ
เราก็ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองด้วยกัน
เพื่อนฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ของฝ่ายค้านตรวจสอบฝ่ายรัฐบาล
ผมเป็นฝ่ายรัฐบาล ผมก็ต้องแก้ข้อกล่าวหาในสิ่งที่เพื่อนฝ่ายค้านพูดถึง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเปิดท่าน
แต่บังเอิญว่าในรูปที่ท่านเพื่อนสสได้พูดเนี่ย เป็นคนชลบุรีจริง
เป็นคนที่ผมรู้จักจริงเพราะผมเป็นผู้แทนชลบุรีสิบกว่าปี

ผมจะเล่าให้ฟังว่าในการในการที่เขาจะมาในสิ่งที่ที่เขาคิดว่าถูกต้อง
ผมจะไปห้ามเขาไม่ให้มาผมก็เป็นคนอย่างไรอะท่าน
เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากพูดต่อนะฮะแต่ผมอยากจะบอกเพื่อนสมาชิก
ผู้แทนในสภานะครับว่า จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมไม่อยากจะพูด
แต่ผมก็ บังเอิญมี มีคลิปว่าคนใกล้ตัวหรือคนสนิทอะไรแล้วแต่นะครับ
แต่ผมเรียนด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าผมเองไม่มีความคิดที่อยากให้พี่น้องคนไทย
มาทะเลาะกัน ไม่มีความคิด ในการเห็นต่างเห็นได้
แต่ไม่อยากให้ไปก้าวล่วงในสิ่งที่คนไทยทุกคนรักแค่นั้นเองนะครับ
ผมกราบเรียนด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ